ดีนี่ซักผ้าสูตรเข้มข้นซักสะอาดขจัดคราบติดแน่นห่างไกลจากสิ่งสกปรก

บ ข่าวใส่ไข่

ดิฉันอยู่อยู่กับมดดำนะฮะ

อะไรอะไรหนองหนองบัวหนองบัวระเวก็บอก

เสียเสียยา เสียยา เสียยา

คือก็เป็นคำของ

ไปเรื่องแรกวันนี้นะครับเป็นข่าวสลดใจครับคุณผู้ชมครับ
กรณีของคุณตาท่านหนึ่งวัยเก้าสิบสองปีคุณตาบัญชา
ท่านผู้ชมยังจำกันได้นะฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
ที่ บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเซานะฮะ
คือคุณตาเองเนี่ยพยายามถอยรถของแกคือแกขับรถอยู่
แล้วแกพยายามถอยหลังเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีรถกระบะคันหนึ่งจอดขวางเอาไว้
เนี่ยนะฮะแล้วปรากฏว่าถอยไปเนี่ยแล้วก็ไปชนนะฮะ
หน้ารถกระบะคันนี้คือนิดหน่อยไม่ได้มากมายอะไรเลย
สุดท้ายผู้ชายที่อยู่บนรถนะฮะชื่อว่าแบงค์นันมณัฐครับ
เนี่ยนะฮะลงจากรถมาแล้วก็เดินมานะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยดึงกุญแจรถของคุณตาออกไป
คุณตาก็ต้องลงมาเคลียร์ว่าเออเนี่ยขอโทษขอโพยขอกุญแจคืน
แต่ปรากฏว่าไอ้แบงค์เนี่ยนะฮะ ผลักคุณตา
จนกระทั่งคุณตาเนี่ยล้มลงไปแล้วหัวเนี่ยไปฟาดพื้นนะครับ
หลังจากนั้นคุณตาเองเนี่ยถูกส่งโรงพยาบาล
แล้วมีอาการเลือดออกในสมอง
ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมครับคุณตาเสียชีวิตแล้วนะฮะ โอ้ยอะ
คุณตาเสียชีวิตแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยแหละฮะ
คือเหตุเนี่ยนะฮะไปเกิดขึ้นที่บางน้ำเปรี้ยวนะฮะ

เกิดขึ้นแต่วันที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมานะครับ
คุณตาบัญชาเนี่ยวัยเก้าสิบสองปีนะครับ

แม่ค้าเขาเห็นเขาก็พยายามมาประคองคุณตา
แต่สิ่งที่เขาเห็นคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าคุณตาเนี่ย
เลือดเนี่ยนะฮะออกจากหูสองข้าง นะฮะ
แล้วเขาบอกเขาเห็นเลยว่าคนที่ขับเนี่ยก็คือ

ซึ่งเป็นคนที่เธอเคยเรียนหนังสืออยู่ด้วยกันเป็น
ถ้าเป็นรุ่นพี่นะคนที่ช่วยคนที่ช่วยคุณตาเนี่ย
เขาบอกว่าคนนี้เขาพยายามตะโกนเรียกนะ

มาช่วยคุณตาก่อนทำไมชนแล้วหนีปรากฏว่า
เขาไม่สนใจฮะนายมณัฐขับรถไปเลย
เนี่ยนะครับที่สำคัญนะนำมณัฐนี่เอ่อ
คุณพ่อเนี่ยเป็นตำรวจนะครับ
คุณพ่อเป็นตำรวจในครั้งนั้นคุณพ่อก็ได้ออกมาให้ข่าว
วันที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมาบอกว่า
เรื่องนี้เนี่ยให้เป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมาย
คุณพ่อของชายรายนี้ก็บอกนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้
เขาเพิ่งจะติดคุกมานะครับลูกชายของเขา
แล้วก็เคยมีเหตุลักษณะเหมือนกับเผาบ้านตัวเอง
เหมือนกับเป็นเผากระท่อมของตัวเองอะนะ
เนี่ยนะฮะก็คือมีคนเข้ามาช่วยแล้วก็จำได้ว่าใครเป็นคนผลัก
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับนันมนัสนะครับนันมนัสสิริวัฒนสกุล
ก็ได้มา รับ เขายังไปมอบตัว ไปมอบตัวนะครับตอนนั้น
ก็โดนข้อหาไปแต่ล่าสุดเนี่ยถูกข้อหาเพิ่มเติม
แล้วนะครับก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ที่จะใจร้ายมากนะครับคือไม่ได้ลงมาช่วยเหลืออะไรเลย
ด้วยว่าตัวเองแบบเป็นคนกล้ารับเป็นคนกล้าทำกล้ารับนู่นนี่นั่นอะไรต่างนานา

สุดท้ายแล้วตอนนั้นคนประนามนะครับว่าทำไมถึงกล้าที่จะไปทำร้ายคุณตาแบบนี้

ไอ้แบงค์ไปเดี๋ยวคนที่ดูจะไม่เข้าใจค่ะ
ว่าผมใช้สื่อในทางที่ไม่ดีมา เรียกคนอื่นว่าเป็นองค์เป็นไอ้อีก อีกแล้ว
ก็จะมีคนที่รู้สึกว่าเออไปเรียกคนพวกนี้ว่าไอ้ไม่ได้

แหมเห็นคนนี้ทำร้ายคนแก่
อยากให้คุณตาเนี่ยเอาเท้าถีบหน้าคนนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะบอกว่าคุณเป็นสื่อใช้สื่อในการมา
ว่าคนอื่นอย่างนี้ไม่ได้นะเขามีสิทธิส่วนบุคคลของเขา
คุณจะไปว่าเขาไม่ได้ให้แบบคุณตาไปเท้าถีบหน้าเขาไม่ได้
คุณต้องแบบว่าเป็นกลาง

แล้วก็ตอนแรก ก็ เหมือนกับมี ข่าวออกมานะฮะ เสีย ชีวิตแล้ว
บอกว่าคุณตาแบบ
ฟื้นตัวได้ดีนู่นนี่นั่นหรือไม่ได้เป็นอะไรมาก
ไม่ใช่นะครับคือข่าวตั้งแต่แรกเลยคือมีอาการทางสมอง
แล้วก็เหมือนแบบอาการไม่ดีขึ้นจนกระทั่งวันนี้คุณตาเสียชีวิตแล้ว
อาจจะได้สติหรือไม่ได้สตินี้เราไม่ทราบแต่ว่าสาหัส
แต่ว่าสาหัสนะฮะ มันแน่นอนพี่ไม่ไม่ต้องบอกว่าไม่ให้มันติดคุก ให้มันติดคุกไปเลยไป
มันติดแน่นอน อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทำให้เขาตายอะ
นี่ก็เป็นเรื่องแรกที่นำเสนอวันนี้นะเป็นเรื่องราวสลดใจก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของทางคุณตาบัญชาด้วยนะครับ
วัยเก้าสิบสองปีนะฮะเป็นอดีตข้าราชการเป็นเป็นเป็นครูบำนาญเนี่ยนะฮะ
ก็สงสารครอบครัวครอบครัวก็แบบ ตัว ลูกสาวก็บอกว่าไม่อยากจะเชื่อเราจะมีคนแบบนี้เออเนี่ยสิ
ที่มาทำคนแก่ได้แบบนี้มาผลักคนแก่แบบนี้นะฮะ ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
มารู้ทีหลังนะครับว่า รูปนั้นไม่ตรงปก อีกแล้ว อ้าว เดี๋ยวนี้แอปเยอะ
อีกแล้วมันไม่ใช่แอปเยอะพี่เขาไปเอารูป ของผู้หญิงคนอื่นนี่เอารูปคนอื่น
เอาลูกคนนั้นมาเอาลูกคนกลาง มาเห็นไหมล่ะ อุ้ยคุณพระ

ดูซะก่อน แต่รูปจริงคือรูปซ้ายมือ ไม่ทราบ

อายุ สามสิบเก้า ปี จังหวัดขอนแก่นครับ
นำภาพโปรไฟล์ใน เฟซบุ๊ค ของหญิงสาว

ไฟล์เฟซบุ๊คของสาวหุ่นดีนะฮะที่ถูกสาวนั้น

นำไปแอบอ้าง ว่าเป็นตัวเอง อืม

ศูนย์เงินนะครับแสนกว่าบาท

ต่อสื่อมวลชนเพื่อแจ้งเตือนหนุ่มว่า

นายสุดปิตินะครับเปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้น

แล้วก็แอดไปหาสาวๆนะฮะตามภาษาคนโสด

ตามภาษาคน โสด จ้าจ้าจ้า นี่ ชื่อว่าน้อง พราวนะ ฮะ
น้องพราวเนี่ยใช้รูปภาพโปรไฟล์เป็นผู้หญิงหน้าตาดี
ตนเองเนี่ยจึงได้แอดเพื่อนไปนะฮะ
แล้วก็พูดคุยกันแต่ยังไม่ใช่การจีบนะครับ
จ้า ต่อมาเริ่มคุยกันมากขึ้น
ขณะนั้นทราบเพียงว่าหญิงสาวที่คุยด้วยเนี่ย
เป็นนักธุรกิจเจ้าของโครงการบ้านจัดสรร

จากนั้นนะครับมีการชักชวนกันไปเที่ยวที่เกาะจิกที่ชนบุรี

ฝ่ายหญิงเป็นคนหาที่พักให้
เมื่อได้ที่พักแล้วหญิงสาวรายดังกล่าวก็แจ้งมาหาตนเองนะฮะ
ตนเองก็เลยโอนเงินค่าเช่าห้องพักไปให้ฝ่ายหญิง
เพื่อให้ฝ่ายหญิงนั้นเป็นคนจัดการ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
กำไรคู่ โดยการโอนผ่านแอปของธนาคารนะฮะแล้วก็จะมีสลิปการโอนเงินเก็บเอาไว้หลายครั้ง ตนเองเนี่ยขอคุยแบบเห็นหน้าเดี๋ยวนี้บอกขอเห็นหน่อยขอเห็นโฉมหน้าผ่านวิดีโอคอลหน่อยได้ไหม ฝ่ายหญิงก็บ่ายเบี่ยงอ้างว่ายังไม่พร้อมค่ะ เอาไว้เจอหน้าทีเดียวตอนไปเที่ยวด้วยกันดีกว่านะ เดี๋ยวจัด อืม
ให้นี่ นะฮะบอกเดี๋ยวจัดให้พอถึงวันนัดจะไปเที่ยวด้วยกันที่เกาะจิกปรากฏว่าเกาะจิกเนี่ยมันปิดมันไม่ได้เปิดนะให้นักเที่ยวให้นักท่องเที่ยวนะเข้าไปเที่ยว จึงบอกฝ่ายหญิงว่าเนี่ยขอไปหาที่บ้านได้ไหม นั่น แล้ว อ่า
ไปเกาะจิกไม่ได้ไปที่บ้านแล้วกัน ปรากฏฝ่ายหญิงก็ปฏิเสธไม่ให้ไป
นายสุดปิติยังกล่าวต่อนะฮะบอกว่าจากนั้นตนเองก็เริ่มเอะใจแล้วว่าเอ๊ะกูถูกหลอกหรือเปล่า
อืม จึงได้บอกฝ่ายหญิงว่าเนี่ยผมไม่มีเงินให้แล้วนะ
แต่ก็ยังคงมีการพูดคุยติดต่อกันมาตามเดิมนะครับ
นอกจากนี้ตนเองได้ยินเสียงเด็กเรียกชื่อฝ่ายหญิง
ตอนที่ลักษณะเหมือนโทรคุยกันได้ยินชื่อว่าหมูหมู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
เสียงเธอ ปรากฏว่า ฝ่ายหญิงบอกบอกอย่างนี้ฮะ ว่า
อ๋อชื่อหมูเนี่ยเป็นชื่อที่ครอบครัว
เรียกเธอมาตอนเด็ก

แต่จริงชื่อพราวเนี่ยนะฮะ
จนกระทั่งไปสืบทราบมานะครับว่า
พราวตัวจริงเนี่ยถูกนำรูปเอามาใช้เป็นโปรไฟล์
เพื่อหลอกลวงเอาเงินคนอื่น
จากนั้นเริ่มหาข้อมูลของหญิงสาวรายดังกล่าว
จนทราบนะฮะว่าหญิงคนนี้ชื่อว่าเหม็ง

จึงรวบรวมหลักฐานต่างเข้าแจ้งความกับทางตำรวจสพเมืองขอนแก่นเรียบร้อยแล้ว

เพื่อให้ตำรวจเองเนี่ยติดตามจับกลุ่มตัวผู้หญิงคนนี้มาดำเนินคดีนะฮะ

คือปรากฏว่าต่อมาครับหญิงสาวรายนี้เนี่ยถูกจับกุมตัวนะ
รู้สึกว่าจะเป็นคุณตาของเธอจะพาไปไป ไปมอบตัวนะ มอบตัว
เขาบอกยอมรับนะบอกหลอกเอาเงินไปจริงนะเพราะเอาไปเลี้ยงดูพ่อที่ชะลา
แล้วพยายามผ่อนคืนให้ เขายอมรับมาอ๋อผู้หญิงคนนี้ยอมรับมา อืม
ยังยังไม่ได้ไปแจ้งตำรวจนะตอน นั้นยังไม่ได้ เจอตำรวจ หมิงหมิง
หมิงเนี่ยปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยทางผู้สื่อข่าวได้มีการลงพื้นที่
ไปคุยกับทางครอบครัวของหมิงเนี่ยแหละปรากฏว่าเขาไม่ได้ดูแลคุณตา
ไม่ดูแลพ่อนะ โกหกจริงไม่ใช่พูดไปเรื่อย
นางก็บอกว่าหมิงเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านนานแล้วนะ
คือออกจากบ้านไปเป็นปีปีแล้วแต่เดี๋ยวตาเนี่ยจะพยายามจะติดต่อประสานให้
หมิ่งนี่ไปมอบตัว อ่าตาเนี่ยมีตัวจริงตาเสียอกเสียใจนะ คือตาเนี่ยมีตัวจริง
บอกไม่อยากเชื่อเลยว่าหลานจะไปหลอกคนอื่นเขาแบบนี้ ใส่ไข่จริง
ริงชอบการใส่อารมณ์ของคุณหนุ่ม แต่สุดปิตินี่ ไม่ได้แล้วไม่ได้จิก
สุดปิตินี่แปลว่าอะไรสุดปิติคือแบบที่สุดของแบบความยินดีแล้ว
ความปิติที่ดีสุแปลว่าดี สุดน่ะ สุดๆของความปิติ แบบ
สุดน่ะ แต่ฉัน วันนี้ ดี
สุด ฉันงงมากทำไมเชื่อได้ขนาด
มีแต่คนเนี่ยในโซเชียลว่ามีข่าวนี้บ่อยทำไมถึงเชื่อคะ
ทำไมถึงเชื่อได้ขนาดนั้นคือตั้งแต่นัดโอนไวไปนู่นนี่นั่น
แยะมากมายเนี่ยเขามีข่าวเยอะมากมายแต่
อย่างว่าเนี่ยบางทีคนแบบมีอะไร
ตรงกันอะแล้วแบบว่า มันคลิกกันนะมัน
พี่มันก็อาจจะมีอะไรตรงนั้นเออพูดเรื่องนี้แล้ว
ประทับใจสมมุติว่าแชทกันไป
เกาะจิกไงนางอยากไปเกาะจิกนะ
ว่าน้องน้องหมิ่งเนี่ยต้องคารมดีเวลาพิมพ์เนี่ยต้องแบบ
ไม่ก็คุณพี่สุปิติเขาก็อาจจะเหงา
แต่เวลาเราขอวีดีโอคอลอย่างนี้

น้องแพลวค่ะ ยิ่งยิ่งยากๆผู้ชายยิ่งรู้สึกว่า
อืมน่า น่าจะน่าจะมา

ปิติน่าสงสารมากเลย เล่นมั่งดีกว่าได้ยินนะ แม่โดน
ตั้งแสนนึงคุณแม่ดูสิ เนาะตั้งได้ตั้งแสนนึงนะ
อยู่บ้านเฉยนะไม่ต้องรีวิวอะไรนะเล่นแบบนี้

ถ้าเกิดผู้ชายขอคุณแม่วีดีโอคอลทำไงอะ คือถ้าโอนไว

ต้องเอกใจแล้ว คือคนมันคือคนมัน
หลงไปแล้วเนี่ยมันรักไปแล้วเนี่ยนะแน่นอนมันมี
มันรักอะไรวะแค่แบบว่าคุยกันตรงนี้แล้วมันรัก
ได้ยังไง โดยที่เขาคุยทั้งหมดแต่ภาพที่เขาเห็นคือภาพที่

เขาใหม่เลยคือเขาใช่เขาจะเปิด

คนนี้มาโทรคุยกันเสร็จปุ๊บบอกอันนี้

สามารถไปตามรูปผู้หญิงหน้าตาดีเนี่ย

หนูก็เข้าไปไอจีพี่เหมียวเฟซบุ๊คพี่เหมียวใช่ไหมแล้วก็ไปแคป

พี่เขาจะสร้างสตอรี่ของตัวเองขึ้นมาว่า

เขาก็จะเข้าไปตามไอจีของคนชื่อพราวเนี่ย

เขาจะไปเก็บรูปทั้งหมดมาเก็บไว้กับตัวเอง

แบบกำลังชูมืออย่างนี้ได้ไหมได้

พยายามชักจูงใช้จิตวิญญาณในการพูดคุย
แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรอย่างนี้
โดยการที่เขาเรียงจากรูปที่เขามีอยู่แล้ว
แล้วก็ไปสร้างเรื่องเหมือนกับสร้างละครอะ
ให้คนที่เขากำลังหลอกดูว่าเออเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ

เพราะว่าเขาไม่ได้ทำกับคุณสุปิติคนเดียวหรอก
แต่คุณสุพิติเนี่ยเชื่อเขามากอยู่
นกันเยอะแล้วแต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าไอ้
เรื่องแบบนี้มันเป็นข่าวมาบ่อยมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายชายเนี่ยได้ดูแล้วเนี่ย

ต้องมีเอ๊ะเอ๊ะหน่อยนะ

คือเงินออกไปจากตัวเนี่ยมันผิดปกติ
นี่ดิฉันไม่ใช่ไม่เคยเจอนะแบบนี้

แล้วบอกว่าเป็นแบบว่าทำงานอยู่แบบว่าโรงน้ำมัน

น้ำมันเชื้อเพลิง
ไม่มีน้ำมันน้ำมันที่มันรถยนต์ไว้

ผมคิดว่า แล้วเสร็จแล้วก็ที่ถ่ายรูปมานะ

ที่ขุดโรงกันที่ขุดเจาะอะไรอย่างนี้

เออมึงมึง ฟูไปคนเดียวเหอะ แล้ว มันหลุดยังไง

ยังสิฉันไม่ได้นี่ฉันไม่ให้เลยเถิดไปถึงขนาดนั้น

โถเอ้ยแต่ถ้ามันเป็นของจริงก็ซวยไปนะอด

ถ้าได้หลงแล้วมันโอนไวหมดแหละค่ะ เออจริงจริง มันถูกใจไงมันแบบมันใช่ไหมถูกใจเออ มันมีเรื่อง

ก็พูดอะไรแล้วถูกใจขึ้นมาเช่นทำบุญสมมุติหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

เขาขึ้นมาเลยนี่คือต้องต้องระวังกันให้ดี นี่ดีนะที่ไม่ไปหลงคุยกับมันนะมันคงจะสร้าง story มาสุดฤทธิ์เหมือนกัน ที่ลองดูสิ
พี่ก็ตั้งสติไว้ว่าอย่า ไม่เรามีสติอยู่แล้วแต่ว่าเราเสียเวลา อย่างนี้ถ้าเกิดวันแรกก็ขอเจอหน้าเลย ขอดูหน้าเลย ก็ให้ดูแต่ไม่มาตัวจริง
บางทีก็แบบนึกออกไหมคือบางทีโทรศัพท์คุยอย่างนี้ก็จะหลงในเสียงนางไง
หลงเสียงนางอะไรอย่างเงี้ยนางเสียงเซ็กซี่หน่อยอย่างงู้นอย่าง
แต่บางคนเสียงมันหลงจริงนะเอ อหลงหลงหลง
อย่างคนอ้วนอย่างนี้เสียงมันอาจจะเพราะก็ได้

มาดูเรื่องวันนี้เรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ถึงสิบแปดรายเลยนะฮะ
ก็นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.
ก็แถลงถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยก็พบว่า
มีผู้ติดเชื้อ สิบแปด ราย

รวมผู้ป่วยสะสมก็ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
รักษาหายแล้ว สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ราย
ไม่มีผู้เสียชีวิตตอนนี้ก็ไม่มีผู้เสียชีวิตติดต่อกันหกวันแล้ว
รวมเสียชีวิตทั้งหมดก็อยู่ที่ ห้าสิบสี่ รายค่ะ
ทั้งนี้ผู้ป่วยรายใหม่ สิบแปด รายเนี่ยนะฮะ
ทุกคนอยู่ในศูนย์กักกัน
กักผู้ต้องของผู้ต้องกักในสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง

และเป็นคนต่างด้าวทั้งหมด
ประกอบด้วยเพศหญิง สิบเจ็ด รายอายุระหว่าง สิบสามถึงยี่สิบสอง ปี
เพศชายหนึ่งรายและอายุสิบปีหนึ่งรายค่ะ
นายแพทย์ทวีสินเปิดเผยถึงกรณีกระแสข่าวว่า
มีผู้ติดเชื้อถึงสี่สิบรายที่ยาลาเนี่ย
ตอนนี้ผลตรวจเขาเอามาตรวจสองครั้งเลยนะ
ตรวจที่ยาลาและมาตรวจที่สงขลา

แล้วก็ชุดข้อมูลออกไปก่อนหน้านั้นเชื่อว่าเป็นผลที่ยังไม่เป็นทางการ
ทั้งนี้เมื่อผลจากสองแล็บไม่ตรงกันจึงต้องส่งมาที่
แล็บของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ส่วนกลางที่สงขลานะฮะ
ทีนี้ก็ยังยืนยันยังไม่ยังไม่ยืนยันว่าผลการตรวจสอบจะได้ผลอีกครั้งเนี่ย
ตอนนี้ผลที่ออกมา สี่สิบ รายว่ายังไม่เป็นเนี่ยยังไม่เป็นทางการต้องตรวจสองครั้งนะฮะ
ก็ตอนนี้ก็คือถ้าไม่มีสิบแปดรายที่ที่ศูนย์กักกันที่สะดาวเนี่ยเท่ากับเราไม่มีผู้ ติดเชื้อ เพิ่มเลย ไม่มีเลย
ใช่ไหมฮะตอนนี้ก็คือ เหมือนมาถูกทางแล้วนะ แต่สิบแปดรายนี้ก็เป็นอยู่ในที่กัก ใช่ เออ
คือเขาบุกเขาบุกตรวจทางใต้เนี่ยเยอะมาก คือพอบุกตรวจก็จะเจอ ใช่อันนี้ มาก เพราะว่ามีคนกลับมาเยอะไง
อันนี้คือเข้าเมืองผิดกฎหมายแล้วก็เป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายยังไม่สามารถส่งออกได้
ยังต้องกักตัวอยู่นะฮะตอนนี้ก็มาหวาดเสียวตรงที่ออกออกไปเยอะๆกับกับเริ่มเปิดร้านอาหารกับเปิดสถานประกอบการเนี้ย
เดี๋ยวอีกสักสิบสี่วันก็คงจะมีตัวเลข ถ้าไม่มีเลยก็ นับว่า คือเราก็อยากเปิดเต็มทีแล้วตอนนี้ ก็ดีไป เออก็แบบว่าจะ
คลินิกเสริมสวยก็ยังไม่ได้นะ ความงาม ยังยังค่ะเพราะว่าอยู่ คือเขาบอกว่าอยู่ใกล้กันเป็นระยะเวลายาวนาน
อย่างคลินิกเสริมสวย คลินิก เอ่อโรงพยาบาลฟันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นี่ก็ยังต้องรอ ทำเล็บเนี่ยแบบกันใกล้กัน
อ๋อผมไปมาแล้ว ผมไปหาหมอมา คือผมไปที่โรงพยาบาล เอ่อ ฟันน่ะเหรอ อันนี้มันเป็นฉุกเฉินได้ใช่ไหม คุณเป็นไรทำไม
ผมเพิ่งไปมาล่าสุดเนี่ยพอดีว่าไอ้ตัวที่ผมอุดเอาไว้เนี่ยมันหลุด
แต่ทีนี้เขาบอกว่าเขามีเฉพาะให้แค่แบบคนที่จำเป็นต้องทำจริง
แต่ว่าระยะของคุณหมอที่ผมไปหานะฮะในการไปหาเนี่ยพอไปหาเสร็จปุ๊บเนี่ย
อย่างผมไปเนี่ยคนทำเสร็จปุ๊บประมาณสี่สิบห้านาทีนะ เสร็จแล้วเนี่ยผมต้องรออีกสี่สิบห้านาที
คือคุณหมอต้องเคลียร์ทั้งห้องใหม่ อ๋อ พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดเช็ดเช็ด
ทำนี่ทำนี่สี่สิบห้านาที คนไข้คนที่สองถึงจะเข้าไปผมทำเสร็จปุ๊บอีกสี่สิบห้านาที
คนที่สามถึงเข้าไป คือต้องเคลียร์แล้วคุณหมอเนี่ยแบบจะ save แบบผ้าเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ชั้นแล้วก็ใส่ชิล นะฮะ อืม
แล้วก็ถุงมือแบบ โอ้โหแบบ คือเพราะว่า เหมือนนิวเคลียร์เลย
เคสของคุณทำไมคุณถึงต้องรีบไปทำคุณหลุดมันหลุดออกมา หนักนะ มันหลุดออกมาไงพี่
แล้วมันก็จะเวลาดื่มน้ำหรือมันจะเสียวไงก็เลยต้องไปหาหมออะไรอย่างนี้
ของฉันเป็นขัดขัดขัดหินปูนหมอเลยบอกยังไม่ต้อง ก็ยังไม่ต้องมา
ก็ของดิฉันเนี่ยอุดทิ้งไว้เพราะว่าตอนนั้นน่ะรากมันซุดใช่ไหม
มันก็เกิดหนองก็เลยไปทำพอไปทำเสร็จแล้วก็เลยอุดถาวรไว้
เออไม่ใช่อุดอุดชั่วคราวชั่วคราวไว้ผลปรากฏว่า ต้องรักษาราก
ฏว่าเออก็หายแล้วแต่ว่ามันจะต้องไปทำ
การอุดเป็นถาวรตรงนี้หมอก็บอกว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะถ้ายังไม่มีอะไร
นะทิ้งไว้ไปเรื่อยๆนะ อุดอุดไว้แล้ว รักษาไปแล้ว แต่ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเกิดแบบว่า อ๋อคือพี่ อุดรากฟันไปแล้วนะ อ่า รากฟันไปหมด
มีปัญหาที่แบบว่าที่อุดชั่วคราวมันหลุดเนี่ยให้ฉุกเฉินได้

ร้อยไหมอะไรยัง เดี๋ยวร้อยเองแล้วกันนี่ ไม่ไม่ไม่ ด้นถอยหลัง เดี๋ยวนี้
ได้มีการเตือนนะคะคือ คุณหมอธีรวัฒน์เหมจุธาเนี่ยเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
โพสต์เตือนผ่านเฟซบุ๊คธีรวัตรเนี่ยนะ
ว่า อุตส่าห์รอดมาหมดแล้ว

แฮชแท็กนะสำหรับบุคคลทั่วไปเนี่ยนะคะ
มาตรการใส่หน้ากากปิดปากปิดจมูก

เมื่อเข้าไปในที่ที่คนหนาแน่น
แล้วก็ล้างมือบ่อยโอเคดี
และอย่าลืมที่ชุมนุมอีกแห่งหนึ่งนั่นก็คือ
ห้องน้ำ อ่านล้างมือก๊อก ที่ใช้ร่วมกัน
แล้วก็ล้างอย่างนี้สมมุติว่าเวลาเราล้างมือเสร็จเรียบร้อยเป็นดีเป็นดีเนี่ยนะ
ผลปรากฏว่าพอเช็ดมือเรียบร้อยนะ
แทนที่จะใช้กระดาษ เสร็จแล้วเนี่ย

พอจะออกจากห้องน้ำก็เอามือไปจับที่บิดประตู

แต่พอเอามือไปจับที่บิดประตูปั๊บอะเสร็จเลย

ใช่แล้วตอนนี้ชักโครกอีก
มันเอาอะไรกระแทกไม่ได้บางทีประตูมันเปิดเข้าอย่างนี้
เอาอะไรกระแทกมันก็ไปไม่ได้ใช่ไหม
ก็ชักโครกเนี่ยนะอันที่หรูหลาเนี่ยยิ่งหนักเลยนะ
เพราะเขาบอกว่าพอเวลาเราเราเราฟลัดเนี่ยก็คือหมายถึงชักใช่ไหม
พอมันสูบพรวดเข้าไปอย่างนี้
มันกลายเป็นมีละอองฝอยในขนาดจิ๋วเนี่ย
สามารถที่จะเข้าไปในระบบหายใจของเราได้เลยนะ

ก็มีอย่างที่ตอนนั้นลิเดียเขายังพูด

สรุปห้องน้ำบ้านห้องน้ำสาธารณะห้องน้ำบนเครื่องบินเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยเวลาจะชักเนี่ยเขาบอกให้ปิดลงมาก่อน
ใช่อันนี้มันก็ควรจะใช้มาตั้งนานแล้ว
อันนี้คุณหมอก็บอกว่าด้วยความเป็นห่วง

เออก็ไม่เป็นไรก็นี่แอลกอฮอล์

ต่อไปนี้เนี่ยก็กลายเป็นแบบว่าต้องสะอาดทุกอนู

พูดไปก็เริ่มแบบ พูดแล้วก็ น้อย
ไปดูกรณีของคลิปที่หลายคนแชร์กันเยอะมาก
หลังจากที่ทางภาครัฐเองได้มีการประกาศ
อนุโลมให้มีการขายสุรากันได้

ลักษณะเหมือนแจกฟรี เนี่ยนะครับ คือโลกโซเชียลก็มีการแชร์คลิปวิดีโอ
ที่ประชาชนเนี่ยแห่ไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ

โดยที่ไม่มีการเว้นระยะห่าง
จนทำให้หลายคนนั้นกลัวนะครับว่าเอ๊ะจะมีแบบเรื่องของโควิด สิบเก้า

ล่าสุดนะครับฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนนะครับ
ได้ออกหนังสือชี้แจงและขอความร่วมมือจากลูกค้าทุกคนนะครับ

ขณะซื้อสินค้าในแมคโครนะฮะก็ระบุบอกว่า

ให้มีการเริ่มจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลในบางจังหวัด
จึงทำให้มีลูกค้าผู้ประกอบการรายย่อย
รวมถึงร้านอาหารรวมทั้งผู้บริโภคทั่วไปเนี่ย
มีความต้องการนะฮะที่จะซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล
มาใช้บริการที่สาขาเป็นจำนวนมาก

ในช่วงแรกของการเปิดขายสินค้าในบางสาขา
เหมือนกับภาพที่ปรากฏในสื่อต่างๆ
ทางบริษัทจึงขอชี้แจงให้ลูกค้าทุกท่านมั่นใจนะครับว่า
เราจะดำเนินการอย่างสุดความสามารถ

ให้เพียงพอต่อการให้บริการแก่ลูกค้าอย่างต่อเนื่อง
จึงไม่ต้องกังวลหรือซื้อสินค้าสำรอง

ให้รักษาระยะห่างทางสังคมอย่างน้อยหนึ่งเมตรนะครับ
เพื่ออยู่เมื่ออยู่ภายในบริเวณสาขา
รวมทั้งบริเวณจุดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
ซึ่งบริษัทก็คงมาตรการความ ปลอดภัยแน่น
แล้วก็สุขานามัยที่เข้มงวดนะผู้แทนลูกค้า

เพราะฉะนั้นคือใจเย็นไม่ต้องเข้าไปแย่งกันซื้อ

สินค้าเนี่ยมีเพียงพอสำหรับใครที่อยากจะได้
ไม่ต้องรีบไปแย่งกันแบบนั้นนะฮะ
คือถ้าแย่งอย่างนี้แล้วเกิดอีกสิบวันมีติดขึ้นมานะ
แต่ตรงนี้ต้องปิดอีกนะ ก็บันเทิง ก็บันเทิง เออ คือเขาไม่ได้หยุดเขาไม่ได้หยุดขายเขาเปิดทุกวันนะ
อ่าอันนี้คือเขาเขาเปิดให้จำหน่ายแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปแย่งนะฮะ

อันนี้คือจำนวนที่ซื้อคือซื้อไปขายอะไม่ได้ หลายหลายลัง ใช่ยี่ ไม่ครับคือ
ก็เป็นอาจจะเป็นร้านค้า ร้านรายย่อยอะไรอย่างเงี้ย ร้านย่อย

ใช่ใช่แล้วก็โอ้โหแบกกันแบบ
คือไหล่ที่เบียดกันอย่างนี้หน้ากากเอาไม่อยู่นะ
เพราะว่าถ้าละอองมันเข้าตาสมมุติว่าไอ้หน้ากากของบางคนมันไม่ได้กั้นแบบออกทั้งหมด
เพราะตอนนี้เราใช้หน้ากากผ้า ใช่ไหมคะ
คุณภาพของหน้ากากที่คุณไปเบียดกันตรงนี้บางอันมันไม่ได้กันนะ
ก็คืออย่างอย่างที่บอกครับว่าจริงแล้วไอ้เจ้าเชื้อพวกนี้
เวลาที่มีคนจามคนไอเนี่ย นอกเหนือจากที่เราสูดเข้าไปหรือดมเข้าไปหรืออะไร
มันอาจจะไปติดตามหน้า ทำหน้า ของคุณผู้ชมเองเนี่ยนะฮะ นี่แหละ ตรงเนี้ย
แล้วบังเอิญว่าคุณเนี่ยไปเหมือนแบบ จับซับขยี้ตา มันติดเข้าไปเลย เหงื่อออก
แคะขี้มูกหยิบอาหารใส่ปากมันติดเข้าไปเลย
ก็คืออันนี้อันตรายมากนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณใส่หน้ากากอนามัย
แล้วไปอยู่รวมกันแล้วมันจะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้อย่างนั้น ไม่ใช่ร้อยเปอร์
เพราะว่าพวกละอองฝอยบางทีมันติดอยู่ตามหน้าตาเรา
หรือตามแบบเข้าของเครื่องใช้
และอยู่ห่างกันที่เขาให้ห่างกันไม่ใช่เพราะเขาจะแกล้งหรือว่าจะไม่ให้เราทำมาหากินอะไร
แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของเราเองแล้วมันก็เห็นผลมาแล้ว
ในเวลาที่หลายเดือนที่ผ่านมาสองเดือนแล้วนะฮะ อดทน
กันหน่อยคือระวัง

หลายคนสงสัยว่าสมมุติว่าวันนี้เขาบอกว่า

ที่ว่าแยกเป็นโต๊ะมีอะไรกั้นอะไรอย่างนี้
สมมุติพ่อแม่ลูกเนี่ยก็ออกจากบ้านก็ไปด้วยกัน

ก็ติดมันจะไม่ติดเหรอคะ
ในไอ้อย่างนี้ควรจะถ้าไปหลายคนอย่างนี้นะ
คุณจะซื้อไปกินบ้าน เอาจริงเลยนะ คือกินบ้าน

แต่ถ้าจะสี่คนยังไงมึงแยกโต๊ะไม่ได้
ใช่ไหมเมื่อชาบูเนี่ยถ้าอยู่บ้านเดียวกัน
มั่นใจแล้วว่าไม่ได้มีใครติดก็ซื้อไปกินที่บ้าน
มันก็มี delivery คือ
คือมันมันต้องยังต้อง
อีก นิดนึงนะ เออ อีก ยังต้องหยุดไม่ได้อะ มันต้องหยุด ระวังยังไม่ได้

เว้ยเพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกัน

แล้วร้านเขาคงไม่ห้ามคงห้ามไม่ได้

สมมุติเรากักตัวสิบสี่วันเรากินที่บ้านก็ยังโอเค

ร้านจะเปิดนะฮะแล้วก็บางร้านเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะแบบ พยายามเซฟ
ก็คือจะมีเนี่ยนะฮะเป็น ฉากกั้นนั่งอะไรอ่า มี มี
แต่ปัจจุบันตอนที่คนไปเนี่ยก็ยังไม่กล้านั่งเหมือนกัน

คือเหมือนแบบทุกอย่างมัน ชีวิตมันเปลี่ยนเลยตอนนี้ ชีวิตมันเปลี่ยน
เราไม่เคยล้างมืออย่างนี้มากเท่านี้มาก่อนในชีวิตเลยนะ
มันยังเกิดขึ้นเพราะพอนี้เรารู้แล้วว่าการล้างมือคือการช่วยเหลือ
ผมมีโอกาสได้คุยกับทางรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์นะฮะ
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวลองดูสิต่อไปเนี่ย
ในมุมของคนที่เคยทำงานอื่นอยู่ในกรุงเทพนะฮะ
จะเป็นก่อสร้างจะเป็นงานไหนก็ตามแต่เนี่ย
แต่วันนี้พองานเนี่ยไม่มีนะฮะรายได้หดตรงนี้หรืออะไรก็แล้วแต่
เขากลับไปที่บ้านเขาแล้วชีวิตวิถีความเป็นอยู่เขาจะเปลี่ยนไป
เขาจะเปลี่ยนตัวเองเป็นเกษตรกรเหมือนที่บ้าน

เออ คือคือคือไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่คือ

คือทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปหมดพี่ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปหมด
ถามว่าในมุมของสิ่งที่ดีเหรอมันก็ไม่ใช่นะพี่
เพราะว่าระบบการหมุนเวียนการกระจายเงินมันก็จะยิ่งแบบ

เพราะตอนนี้ก็มีหลายกิจการก็ต้องปิดไปเพราะว่า
ใช่ไหมมันต้องเกิดการหมุนเวียนของคนของเงิน
ใช่ เพราะปิดเพราะเปิดไม่ได้เนื่องจากว่า

ตอนนี้โควิดยังอยู่นะเรายังไม่มียารักษามัน

เรายังเรายังชะล่าใจไม่ได้ว่าเฮ้ย
ประเทศไทยคนตายเป็นศูนย์มาหลายวันแล้ว
เพราะว่าตัวเขาผมก็เชื่อว่าหลายคนก็
ก็จริงก็อยากจะหางานทำนั่นแหละ
แต่บังเอิญถ้าเกิดว่างานมันไม่มี
มันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตที่เขาจะต้องแบบเอ่อ
เป็นเกษตรกรไปช่วยเหลือครอบครัว

เพราะว่าเขาไม่มีเงินกินข้าวนะฮะ

แล้วก็เอาข้าวให้เขากินได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขามอง
นี่คือคนที่อยู่ในระบบธุรกิจของการใช้

ถ้าอย่างต่างจังหวัดนี่คือ
เกษตรกรรมใช่ไหมพ่อแม่มีพี่

อย่างน้อยก็ก็มีอาหารกินอย่างน้อย

อย่างที่สังคมบอกว่าต้องมีเงินเยอะหรืออะไร

ภาครัฐก็ต้องเข้าไปดูแลในมุมของเกษตรกร
เมือง ใหญ่ ได้เงินเยอะกว่าอยู่ต่างจังหวัด ค่อน ข้างจะเยอะ

อายุสี่สิบห้าสิบบางทีไม่มีเงินเก็บนะเว้
เดี๋ยวผมฝากเรื่องประกันสังคมนิดนึงพอดี
พอดีว่าจริงแล้วตอนนี้ประกันสังคมเองอะ
เขาเพิ่มอัตราให้เป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนหน้านี้ที่มีการบอกไปแล้ว
วันนี้เขาจ่ายไปแล้ว สี่แสนสองหมื่น รายนะฮะ

เพราะว่าบางที่ เจ้าของกิจการเอง
นายจ้างไม่ได้มีการติดต่อประสาน

นายจ้างเนี่ยจำเป็นต้องติดต่อนะฮะ

ติดต่อไปที่ศูนย์ประกันสังมาประกันสังคมเลยว่าว่า
ตอนนี้คือ ร้านคุณบริษัทคุณเองเนี่ยหยุด
แล้วก็ทางลูกน้องคุณเนี่ยลูกจ้างคุณเนี่ยได้รับผลกระทบ

เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องรีบแจ้งไป
เพราะเขาจะจ่ายเงินให้กับทางลูกจ้างของคุณแทนหกสิบสอง
ยกเว้นคนที่อยู่ในมาตราเจ็ดสิบห้าก็คือ
นายจ้างเองเนี่ยจะต้องจ่ายเงินให้กับลูกน้องเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน
แต่ถ้าคุณไม่ได้จ่ายคุณต้องรีบติดต่อไปนะฮะ
ถ้าเกิดว่ากิจการของคุณแบบยุติ
หรือว่า ชะงักไปหรืออะไรก็แล้วแต่
เนี่ยเพราะโควิดนะฮะรีบติดต่อไป
คุณลูกจ้างลองถามนายจ้างซิว่าเฮียแจ้งยัง
ใช่ลูกจ้างเองก็ต้องถามนายจ้างว่าไปแจ้งหรือยัง

ได้รีบได้มีเงินกลับเข้ามากันนะ

โอ้โหสุดตอนนี้ยึดแล้ว

ก็โฆษณาเราก็จะน้อยนิด ตกใจหมดเลย

อีซูซูดีแม็กยังอยู่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะฮะปกติเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเยอะมาก
ทั้งขับรถขึ้นไปทะลุทะลวงตั้งแต่ฝั่งธนรัฐตั้งแต่ปากช่องข้ามไปปจีนไปนครนายก เนี่ยนะ
เราก็จะเห็นช้างออกมาบ้างในบางเวลาแต่ตอนนี้ เกิดเหตุการณ์สัตว์ออกมา เต็มเขาใหญ่เลย
เจ้าหน้าที่ก็ไปถ่ายรูปไว้มันออกมาคงงงปกติพวกเราเคยต้องแอบพวกเขานี่นะ
โดนรถบีบแตรไล่บ้างอะไรบ้าง ไม่ ไม่คนหายไปหมดมีการงงนะฮะ ก็เดินมาหา คนเนี่ย ตูดเบ้อเร่อเลยนะอันนี้อยู่ข้าง ล่าง นะฮะเออนี่คนหายไปไหน หมด เออออกมาดีเล่นน่า รัก
ประชาสัมพันธ์กรมอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่สัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็เปิดเผยว่าเขาออกมาเดินตามถนนเลยวันที่ไม่มีใครเที่ยวสบาย
ระบุว่าหลังจากมีการประกาศปิดอุทยานแห่งชาติทั้งหมดทั่วประเทศตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ในหลายพื้นที่ก็พบว่า
มีสัตว์ป่าเนี่ยนะคะออกมาให้ที่ไม่เคยออกมาให้เห็นเนี่ยก็มีมีเมื่อกี้มีช้างก็มีหมีหมา มีหมีหมาด้วยข้ามถนน
ก็ขอปิดต่อไปก่อนตอนนี้เพราะว่าไม่งั้นก็เละอะพี่เนี่ยตอนที่เปิดเนี่ยมี มีขี่ มอเตอร์ไซค์ไปรออยู่ที่ป้ายนะอันนี้ ดีนะ
คิดว่าคิดว่าเปิดนี่คืออุทยานเปิดด้วยจะขี่มอไซค์กัน ข้าม ข้ามข้ามเนี่ยเขาใหญ่อะพี่ จะ เข้าไป
ถนนเขาใหญ่เนี่ยเป็นถนนที่ผ่ากลางอุทยานที่ค่อนข้างอันตรายนะสำหรับสัตว์นะฮะ
แล้วเขาคงเห็นว่าแบบว่าทำไมคนไม่มีสงบดีนางก็เลยออกมาเดินเล่นกันหมดนะ
มีออกมากินต้นหมากต้นอะไรยืนงงในดง งงในดงบอกว่า ไหนคนไปไหน
คนไปไหน แล้วก็ มี มีอีกรูปหนึ่งหาไม่เจอเป็นลูกเป็นทั้งโขงเลยหนุ่ม มันนอนอยู่กลางถนนนะ สงสัย ไม่มีคน แล้วเหรอ อืม
ลูกช้างนอนแล้วพวกแม่แม่พ่อพ่อก็ยืนล้อมอยู่ อยากคงสบายดีเออแบนๆเรียบครับ
หนามไม่ตำตูด เต็มเลย นี่ไงมันเป็นบ้านฉันน่ะเธอมาวุ่นวายกับบ้านฉันตอนนี้กระทิง
กระทิงมายืนดู คนไปไหนหมดวะ เขาคงรู้สึกว่าปลอดภัยอะนะเขาก็เลยเดินมา
เงียบมาก งูก็มาจ้ะไม่ใช่แต่เฉพาะช้างม้าวัวควายนะงูก็มาจ้ะนี่เลยจ้ะ
อยู่แถวบ้านวังน้ำเขียวเนี่ยนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นี่แหละ เมื่อช่วงตอนดึกๆนะเขาก็จะมีแบบว่า
หลังเคอร์ฟิลล์ไปแล้วเนี่ยพวกชาวบ้านก็มาพบเนี่ยงูจงอางขนาดใหญ่สองตัวเลยนะกำลังนอนขดกันนัวเนียเลยนะ
บ้านเนี่ยไหนจะมันเนียนเขาก็มาบอกว่าโอ้โหจะทำยังไงดี
เขาเจอใน ห้องน้ำใช่ไหม ไม่ไม่ใช่ที่นี่ ตอนแรกในบ้าน อุตส่าห์ไปเห็นอีกอะนะ อ๋ออ๋
เขาก็เลยเอาตะข่ายไปล้อมไว้ในห้องน้ำไงเพื่อไม่ให้มันหนีไปไหน
เผื่อกะว่าประเดี๋ยวเนี่ยพอรุ่งเช้าเนี่ยก็จะได้จะมาจับตัวไปใช่ไหม
ตอนนี้พอตอนดึกเนี่ยมันไม่สะดวกในการจับงู
เพราะว่ากลัวเดี๋ยวแบบว่ามองอะไรไม่เห็นทักถนัดธนีมันมาฉกเอาก็จะสวย
ก็เลยแบบว่าเอากักเอาไว้ก่อนไอ้เจ้าสองตัวนี้ก็อยู่ไปในหน้าในห้องน้ำ
ผลปรากฏว่าในตะข่ายที่ล้อมล้อมห้องน้ำนะไม่ได้ไป คลุมตัวมัน อ๋อไม่ ได้ล้อมงูค่ะค่ะ
ผลปรากฏว่าพอตื่นเช้ามาได้ยินเสียงหมาเห่าแบบว่าโอ้ยเห่าอะไรกันนะขนาดนั้น
ก็เลยไปดูผลปรากฏว่าอ้าวตายจริง ในห้องน้ำมันไม่มีแล้วอะ
ไอ้ย่า ออกไปทางไหนมันไปอยู่ไหนรู้ไหมมันไปอยู่ในนี่รูหนู
ออกไปเนี่ยไกลจากบ้านเนี่ยประมาณสักห้าสิบเมตรอะ
หน้าลายสวยมาก น้องคะขอโทษผลปรากฏว่าก็เลยต้องรีบ พี่คะ
เป็นกระเป๋า รีบแจ้งความช่วงนี้ไม่ซื้ออะไรแล้วพอละ
นึกว่า ไม่รู้จะถือไปไหน จึง ก็เลยให้ให้ให้อาสาสมัครเข้ามาจับจริงค่ะ
อาสาสมัครก็มากันเลยนะคุณคะ
ช่วยกันนะประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้เนี่ย
ก็จับไอ้เจ้างูจงอางนี้ไป

ได้ตัวเดียวอีกตัวไม่รู้ไปไหน อีกตัวหนึ่งอะ

ก็ต้องรอนะถ้าโชคดีก็ต้องรอให้คู่มันนี้นะออกมา
ถ้าโชคร้ายก็ไม่รู้แหละว่าตอนนี้จะเอายังไง

เขาเขาอาฆาตนะ

อยู่เป็นคู่เหรอ เพราะว่า ไม่ไม่ไม่คือเคย

ไม่รู้แม่แม่แม่ผมเคยเล่าให้ฟังตอนเด็กๆไง

ไม่บอกว่างูเนี่ยเขาอาฆาตนะอย่าไปตีคู่เขานะ

เดี๋ยวอีกตัวนึงเขาจะแบบเหมือนคอยตามเรา
แต่นี่เขาไม่ได้ตีไงเพียงแต่ว่าเขากะเอาไว้

พวกนี้มันจะเข้ามาเพื่อหาอะไรกินป่ะ?
ก็คงต้องหาอะไรกินไม่ต้องไปเข้าไปกินในรูหนูนั่น
นี่หัวเบลอหัวอย่างกับ

คุณพิญญาฝากมาถามนะคะ

สวดมนต์ไหว้พระที่บ้านพี่

ขอทราบอายุหน่อยค่ะจะเสี่ยงลอตเตอรี่งวดนี้

ถ้าอย่างนี้แสดงว่าขอหวยผ่านรายการไม่ได้ครับเรา

งวดต่อไปสิบหกพฤษภาแล้วใช่ไหม
ไปหาเอาเองในในอินเทอร์เน็ตแล้วกัน
วิกิพีเดียแล้วกันนะคะ เออไปหาในวิกิพีเดียเอาเนอะ พฤษภา

เขาบอกว่า ฝันเยอะ
เห็นคุณหนุ่มมาสวดมนต์ที่บ้าน ไปสวดมนต์ด้วย ไปสวดมนต์ที่บ้านเขาเหรอ
ดูบ้านเลขที่เขาดีกว่า เออบ้านเลขที่บ้านเลขที่พี่อะบ้านเลขที่อะไรบอกผมมาดีกว่า ถามก่อนแล้วกันว่าบ้านเลขที่อะไร คุณอะไรเนี่ยคุณอะไรอะ พิญญา คุณพิญญาค่ะ อยู่กรุงเทพนะคะเนี่ย ถ้าเกิดเราอย่างนี้เราเราตีได้ไหม อ๋อไม่ตีไม่ ได้พี่ ไม่ได้ไม่ได้เขาไม่ให้ตีอะไรกันเออเดี๋ยวตำรวจ
ไม่ได้เขาเรียกพี่ไปเขาปรับเขานะ

ปฏิหารหลวงปู่ทวด รถชนเต็นท์ตรวจโควิดเมืองกระบี่พังยับ อืม
แต่ตู้กับข้าวที่แขวนองค์พระไม่เป็นอะไร เดี๋ยวก่อน ชนตู้ตรวจโควิด
เออชนไม่ชนเต็นท์ ชนเต็นท์ตรวจโควิด อ๋อเต็นท์
ไปชนเขาทำไม ตู้กับข้าวของ แต่ตู้กับข้าวไม่เป็นไร ของในเต็นท์นี่ไง
อ๋อที่ไว้ที่ไว้ผ้า เป็นลม เนี่ยนะฮะ ก็คือ
ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับบอกว่านายเสวตฉัตรสุวรรณรัตน์
ท่านเป็นประหลัดอาวุโสนะฮะอำเภอเมืองกระบี่
พร้อมด้วยเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบเต็นต์นะครับ
ที่จุดตรวจสกัดโควิด สิบเก้า บริเวณถนนเพชรเกษม
ตะบนกระบี่น้อยจังหวัดกระบี่อืมหลังพบว่าเต็นต์เนี่ยนะฮะ
ไปถูกเฉียวชนจนกระทั่งเสียหายจำนวนสามหลังด้วยกัน
โดยพบว่าเต็นต์นั้นเสียหายทั้งหมดนะฮะแต่ตู้กับข้าวครับ
ที่เอาไว้แจกชาวบ้านนั้นไม่ได้รับความเสียหาย
นายเสวตฉัตรซึ่งเป็นปลัดอาวุโสของกระบี่เนี่ยนะฮะ
ก็เปิดเผยบอกว่าตนเองเนี่ยได้รับรายงานจากกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
บอกเต็นต์ที่ตั้งบนถนนเพื่อเป็นจุดตรวจถูกรถชนพังนะฮะ
ก็เลยมาดูแล้วก็มาสอบถามว่ามีใครเห็นเหตุการณ์บ้าง
ปรากฏว่าก็มีคนเห็นเหตุการณ์นะฮะเขาบอกว่าเวลาประมาณใกล้รุ่ง
มีรถบรรทุกเทรลเลอร์เฉียวชนไปเกี่ยวหลังคาเต็นท์พังทลายลงมาสามหลัง
ขณะนี้นะครับได้แจ้งไปทางเจ้าที่ตำรวจนะฮะ
เพื่อให้ตรวจสอบแล้วก็ติดตามรถคันดังกล่าวมาดำเนินคดี
เรียกค่าเสียหายแล้วนะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
พบว่ามีเพียงตู้กับข้าวเท่านั้นแหละฮะที่ตั้งเอาไว้เพียงตู้เดียว

คือทำไมมีตู้กับข้าวอยู่ในเต็นต์ก่อน
ก็คือเป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับว่าตู้เนี้ยนะฮะ
เขาแขวนพระหลวงปู่ทวดเอาไว้ด้วย
เพื่อความเป็นสิริมงคลตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่
จึงทำให้ตู้กับข้าวนั้นไม่พัง

ตู้กับข้าวอาจจะเก็บไว้ใส่เอาหงอาหารอะไรยังไงอะไรเงี้ย ให้เจ้าหน้าที่คนที่ทำงานอยู่ในนั้นไง อืม โอ้อยู่เป็นเป็นเต็นท์แบบอยู่อาศัย เอออยู่กันไปเลยจะได้ไม่ต้องย้ายไป
เกียวแต่ว่ากลางคืนไม่ได้ตั้งเต็นต์เหรอนี่ไง

พี่เป็นคน นั่นน่ะเข้าไปในนั้นน่ะ
ขับเข้าไปในเต็นต์เลยเพราะขับอยู่เลนในเลยไหม

แล้วก็ไปเรื่อยชิวเชิงเอย

พรุ่งนี้วันที่ห้าเดือนห้าแหมเลิกดี
ตังค์ในกระเป๋าเตรียมเงินในบัญชีเอาไว้
พบกับแคมเปญช็อปออนไลน์ครั้งยิ่งใหญ่จากโรบินสันออนไลน์

ก็เปิดแคมเปญใหญ่ต้อนรับวันที่ห้าเดือนห้า
เอาใจสายช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ
กับแคมเปญ ห้าจุดห้า เอ่อ Mega Sale ลดสุดไม่หยุดช็อป
นี่ระหว่างวันที่สี่ถึงหกพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะฮะ
จัดหนักกับดิวดีสุดคุ้ม
ที่จะทำให้คุณนั้นไม่หยุดช็อปนะครับ

ทุกแผนกลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชม อ่า
มีเครื่องสำอางลังโคม มีคลินิก คีล
แล้วก็มีแฟชั่นเครื่องแต่งกายเครื่องประดับ
แล้วก็มี ใช่สินค้ากีฬา

เมื่อคุณเนี่ยนะฮะช็อปครบ ห้าพัน บาท
ขึ้นไปนะฮะสำหรับผู้ที่ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต

แล้วก็ยังรับบัตรโทษนะฮะรับเครดิตเงินสูงสุดนะฮะถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์
เฉพาะบัตรเครดิตที่ร่วมรายการพิเศษให้อีกนะฮะ
กับทุกคำสั่งซื้อจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับ
คลิกไปที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท โรบินสัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ครับผมนี่ล่าสุดนะ มีคนส่งมาหาแล้วนะ ว่าว่า

นี่นะเขาบอกว่านี่ตัวเองก็ฝันถึงพี่หนุ่มนะคะ
ฝันว่าได้เข้าบ้านไปเล่นกับมายูแล้วก็พี่หนุ่ม
มีลูกอีกคนด้วยเพิ่งจะคลอด
พี่หนุ่มให้ถ่ายรูปเป็นแบบโพลารอยละเอียดมากขอบอกความฝัน
นี่ส่งมาบอกแบบนี้ น้องไปหา แทงหวยเอาสัก
แค่ตอนนี้ในเน็ตก็ตีกันอยู่ว่าตกลงอายุพี่หนุ่มเท่าไหร่กันแน่ อ๋อ
มีคนบอกห้าสิบค่ะ คุณหนุ่มเกิดปี สองห้าหนึ่งสอง อายุ ห้าสิบเอ็ด ขวบค่ะตกลงเอาเลขไหนกันแน่คะ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด
ยังไม่ถึงนี่ก็เวอร์ไป
ไม่ใช่ครับคุณหนุ่มอายุห้าสิบสามหรือห้าสิบห้าปี
ตบปาก

คุณหนุ่มสิบแปดกรกฎาสองห้าหนึ่งหนึ่งต้อง

เดี๋ยวไปแอบดูก่อนพักก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ

ได้ค่ะ
ที่ดอกันแดดฟูวิดผิวเบาใสหน้าไม่ลอย
โอ้โหกันแดด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเมื่อกี้เนี้ย

อ๋อเหรอเธอห้าสิบเหรอเธออายุห้าสิบ
ผมไม่ได้ใบ้ผมไม่ได้บอกอะไรนะ
ถ้าเกิดอายุตกลงคือนับเดือนนับอะไรใส่กันบอก

อ้าว ห้าสิบห้าสิบนะคะ
มาดูแต้วกับเจมส์จีกันดีกว่า
เขาบอกอย่างนี้ว่าอยากให้แบบว่า

ก็เลยอยากให้สองคนนี้เขาแบบว่าเป็นคู่จิ้นเนี่ย
เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีความอะไรนะ
หลังจากจบความสัมพันธ์รักมาราธอนอันยาวนาน
ถึงสิบสี่ปีของสาวแต้วนะคะ

ก็เลยทำให้มีเกิดมีกระแสนะ
เกิดขึ้นมาที่ว่ามีสามหนุ่มไฮโซมาจีบนู่นนี่นั่นต่างนานา
ล่าสุดแต้วเนี่ยเขาก็ได้โพสต์คลิปวีดีโอนะลงในอินสตาแกรม
ซึ่งงานนี้เนี่ยไม่ได้มีแบบว่าแฟนคลับที่แบบอินกับกระแสคู่จิ้น
แต่ จิโผล่คอมเมนต์มาว่าชอบจิแต้ว
จิแต้วค่ะไหนๆพี่แต้วก็โสดแล้วเป็นแฟนกับพี่จิ

จบละครอย่างนี้ใช่ป่ะ แฟนคลับพี่สองคนรอฟังข่าวดีนะครับ
มีแฟนคลับเนี่ยเขารอว่าสองคนนี้จะมีข่าวดีอะไรอย่างนี้ไหม
ก็เป็นเบลล่าเบลล่ากับเจมส์จิ แต่ตอนนี้คู่คู่จริงของเบลล่าเขาแรงทะลุไปแล้วไงมันก็มันก็จิ้นไม่ได้มันก็ต้องไปคู่ต่อไหม ตอนเขาเล่นประดิว อ๋ออีก
ก็เลยต้อง เจจีเขามีแฟนแล้วนี่น้อง น้องโฟมน้องแฟน แต่ตอนนี้เงียบๆไปเนาะ เพราะตอนนี้น้องแต้วเขาโสดไง ก็ใช่ นอกวงการ ก็ นอกวงการ
ก็จะให้โด่งดังอย่างนี้เลย
เราต้องเหมือนสมัยพี่แอดสมบัติที่ห้ามเปิดเผย
ตอนนี้ปรากฏว่ามีแต่คนคนเข้ามาพูดเต็มเลยดิฉันก็ฝันเห็นคุณหนุ่มค่ะ

ไม่ต้องฝันถึงผมมากก็ได้ ผมชัก

ใครว่าไปผมคิดว่าคุณหนุ่มอายุไม่เกินสี่สิบห้านะครับ

โอ้โห ติดต่อเข้ามาหน่อยนะเดี๋ยวจะมีรางวัลให้
เขาเขาพูดดีแล้ว
ไอดอลสาวลิซ่าหรือลลิสาลิซ่าแบ็คพิงนะคะถูกผู้ไม่หวังดีออกมาโพสต์ข่มขู่
ไอ้ขู่ธรรมดาไม่เป็นไร นี่เล่นระดับนี้เลย ผู้ใช้แรงงานอินสตาแกรมรายหนึ่งนะครับ
โพสต์ผ่านไอจีสตอรี่ด้วยข้อความว่า ฉันจะฆ่าลิซ่า
เฮ้ย ฉันเตรียมปืนไว้เรียบร้อยแล้ว นี่นี่ตำรวจจับนะตำรวจจับนะเธออย่างนี้
อกจากนี้ยังโพสต์ภาพตัดต่อรูปลิซ่าแปะอยู่บนโรงศพด้วย
ไอ้นี่นี่หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็สร้างความกังวลให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก
ในการใช้กฎหมายจัดการคนที่ข่มขู่แบบขั้นเด็ดขาดเลย
แถมแฟนช่วยกันทวิตข้อความพร้อมติดแฮชแท็ก
มันหูเนี่ยคนดังมากเจออย่างนี้นะ
ก็ยังแน่นอน แบบรอยแบบ
รอส่องบนเวทีคอนเสิร์ต เออ

เพราะว่าเขาเป็นคนดังไงเพราะว่ามันมีผลกระทบต่อจิตใจคุณแม่
มีสินี่เวลาดูหนังพวกนี้บางทีแบบไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างนี้
ก็ถึงได้ต้องมีบอดี้การ์ดนะเนาะ นี่นี่นี่ไง
สี่นะ ซูโฮนี่อะไรอะแบ็คพิง

เมื่อกี้นี้ที่อ่านข่าวตู้กับข้าวไป ครับ
พี อาร์ ฮานะนะ

ดูเหมือนเขาจะเอาไว้ใส่อุปกรณ์ที่ใช้ตรวจโควิด สิบเก้า นะคะ อืมไม่
เห็นจากภาพข่าวมีกล่องใส่ถุงมือด้วย

ก็ใส่หลวงพ่อทวด เอ้าไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันโอ้โหสุดๆเลย
เรื่องราวของนักร้องค่ายเพลงชื่อดังค่ายหนึ่งนะครับ
อะโอเคนะฮะลองดูคลิปเธอก่อนนะ
อย่าแบบติดตามแบบโง่ไม่ลืมหูลืมตา
อย่าไปชี้ชัดใครว่าคนนี้ต้องเป็นคนดีของสังคม
คุณเป็นนักร้องคุณเป็นดาราคุณต้องเป็นแบบอย่างที่ดี
คุณต้องพูดไพเราะพูดเพราะขายดีๆ
ขายไพเราะขายเป็นไหมให้มันสนอหู กูถาม
กูพูดว่าพ่อมึงซื่อกูไหมมึงก็ไม่ซื่อ

สิ สู้มึงสู้เลย

มึงมีปัญญาซื้อหรือเปล่า

คุณกาญจนาคะเอ่อ
ดิฉันมีมะขามแช่อิ่มนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็
มีมะขามหวานนะคะ แกะเมล็ดให้ด้วยนะคะ

มีมะขามคลุกนะคะคลุกสามรสค่ะคุณลูกค้าแล้วก็
จากข่าวที่ออกมานะครับก็คือ

กระโหลกแดงเขาเอาออกมาแชร์นะครับว่ามีคนส่งมาให้เขาดู
แล้วก็เหมือนกับประมาณว่าเป็นนักร้องนะฮะสังกัดค่ายค่ายหนึ่ง
ซึ่งเป็นค่ายดังแล้วก็เวลาไลฟ์เนี่ยก็ใช้คำที่ไม่ค่อยสุภาพในการแบบ
ด่าทอต่างนานาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็ปรากฏว่าทางตัวของน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ
เขาก็บอกว่าจริงแล้วทางค่ายเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนแบบนี้

ตัวเธอเองเป็นคนแบบนี้แหละเป็นคนพูดจา หยาบแบบนี้นะ
เพราะว่าเขาบอกหนูเคยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่

แล้วก็หนูก็เป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้นะฮะ

ล่าสุดนะฮะคุณผู้หญิงท่านนี้ก็คือ
ขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยแล้วกันนะครับพอดีเป็นข่าวออกมาแล้ว
ชื่อว่ากันดานะฮะก็ออกมาโพสต์ข้อความนะครับ
บอกว่าตนเองเนี่ยจะดำเนินคดีกับทุกเพจ
ที่ตัดบางตอนที่ตนนั้นไลฟ์นะครับ
แล้วเอาไปให้คนอื่นเนี่ยด่า
ตนทำมาหากินไม่เคยด่าใครแบบไม่มีเหตุผล
ก่อนหน้านี้มีคนมาสั่งของแล้วไม่เอา
สินค้านั้นเสียหายไม่มีใครรับผิดชอบ
ต้องมานั่งกินเองเคยเห็นใจคนจน
คนทำมาหากินบ้างไหมนี่เขาถามนะฮะ
หลังจากนั้นอาการดาก็ไปเช็คอินนะฮะ
ที่สถานีตำรวจภูทรวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์

ได้แจ้งความเอาผิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
เนี่ยนะฮะก็คือเธอก็ในมุมเธอเธอว่าอย่างนั้น

แต่ทีนี้ในมุมของคนที่เข้าไปเห็นเนี่ย

แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอ
อะกลับเข้ามาก็ต้องลากันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวเราจะทิ้งภาพน่ารักนะฮะ
เวลาหมดเนาะ ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป